กลับมาติดตามเหตุอุกอาจนี้นะครับเพราะเสียงหมาเห่าเป็นเหตุ
ทำให้คนข้างบ้านคว้าปืนมายิงสามีภรรยายิงเข้าไปสิบเอ็ดนัด
ทำให้สามีภรรยาเนี่ยเสียชีวิตนะฮะจริงคนข้างบ้านเขาโกรธเขาแค้นอยู่แล้ว
หมาของบ้านนี้มันเห่าเสียงดังรำคาญหนวกหู
และเคยขู่ไว้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวจะมาฆ่าทั้งหมาทั้งคน

คุณผู้ชมมีภาพจากกล้องวงจรปิดให้เห็นเหตุการณ์ระทึกนี้ด้วยนะครับ

นี่แหละครับคุณผู้ชมเห็นแล้วใช่ไหมฮะว่าเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างนะฮะ
แล้วก็ตามลูกศรแล้วก็ชื่อที่เราชี้ให้คุณผู้ชมได้เห็นนะครับ
นายโยธินโดนยิงอยู่ข้างรถแล้วนะครับค่ะ
ส่วนผู้หญิงอีกคนคือนางสาวบุญญานีซึ่งเป็นภรรยาของนายโยธิน

ส่วนลูกศรแล้วก็ตัวหนังสือแดงนะฮะนั่นคือผู้ก่อเหตุครับ
ผู้ก่อเหตุคือนายจิรัตน์วุฒิมานานนท์ เป็นมือปืนนะฮะ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์ประทึกนะครับ
ขณะที่นายจีรัฐซึ่งเป็นเพื่อนบ้านฉุนขาด
คว้าปืนมากระหน่ำยิงสามีภรรยาถึงสิบเอ็ดนัดนะครับ
เหตุยิงกันครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเมื่อคืนนี้
ตำรวจสพเสม็ดรับแจ้งเหตุก็ไปพร้อมกับแพทย์เวร
ชุดพิสูจน์หลักฐานภาคสองและกู้ภัยไตรคุณธรรมเข้าตรวจสอบ
หน้าบ้านเช่าในพื้นที่หมู่สามตำบลเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะครับ
ที่เกิดเหตุพบคนตายคือตายในที่เกิดเหตุเลยก็คือ
นายโยธินแก้วฝ่ายนอกอายุ สามสิบเก้า ปี อาชีพรับติดตั้งเครื่องปรับอากาศนะครับ
ถูกยิงเข้าที่จุดสำคัญคือศีรษะสองนัดท้ายทอยอีกหนึ่งนัด
กระสุนทะลุออกใบหน้าและปลายคางนอนเสียชีวิตคว่ำหน้าอยู่ข้างรถกระบะ

งไปประมาณแปดเมตรพบร่างของนางสาวบุญญานีแก้วฝ่ายนอกอายุสามสิบแปดปี
ซึ่งเป็นภรรยาของนายโยธินแก้วฝ่ายนอกนะครับ
นางสาวบุญญานีถูกยิงด้วยปืนขนาดเดียวกันเข้าบริเวณเบ้าตาขวาหนึ่งนัด
ตอนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าไปถึงจุดเกิดเหตุ
คือผู้หญิงคนนี้ยังไม่เสียชีวิตนะคุณ
ยังมีชีพจรอยู่แต่ว่านอนหายใจรวยริน
เจ้าหน้าที่กู้ภัยไตรคุณธรรมรีบประถมพยาบาลเบื้องต้น
นำตัวส่งโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบุรพา
แต่ว่าผู้หญิงคนนี้เสียชีวิตในเวลาต่อมาเป็นศพที่สองนะครับ

คือหัวกระสุนปืนขนาดเก้ามมจำนวนสี่หัว
ปลอกกระสุนปืนขนาดเดียวกันจำนวนห้าปลอก

ส่วนผู้ก่อเหตุคือนายจีรัฐซึ่งเป็นคนข้างบ้าน

ทีนี้ตำรวจก็ต้องสอบปากคำ

ก็คือนายประจวบอุดมกมลเสบรี
ซึ่งเป็นพี่ชายของนางสาวบุญญานีผู้ตาย

เปิดเผยว่าผู้ก่อเหตุคือคนข้างบ้านกันเองแท้เลย
คือนายจีรัฐวุฒิมานานนท์นี่แหละครับ
คือนายจีรัฐเคยทะเลาะกับน้องสาวของเขา
คือนางสาวบุญญานีแล้วก็น้องเขยคือนายโยธิน
สองผู้ตายเนี่ยนะฮะทะเลาะกันมาหลายครั้งแล้ว
สาเหตุเนื่องจากสุนัขจรจัด
น้องเขยและน้องสาวเลี้ยงไว้เนี่ย มันเห่าเสียงดังในช่วงกลางคืน และตัวผู้ก่อเหตุคือนายจีรัตน์เนี่ยก็เคยขู่เอาไว้ละถ้าเห่าดังแบบนี้ให้น่ารำคาญอีก
เดี๋ยวจะฆ่าให้ตายทั้งหมาทั้งคน
และขู่ไว้ว่าจะฆ่าทั้งครอบครัวด้วยซ้ำคุณ

แล้วก็ติดตั้งแอร์มาถึงที่บ้านพอดิบพอดีเลย
แล้วก็ทะเลาะกันกับนายจีรัฐผู้ก่อเหตุ
เรื่องของหมาที่มันเห่าเสียงดัง
จนเกิดการโต้เถียงกันขึ้นนะครับ
ผู้ก่อเหตุคือนายจิรัตน์วิ่งเข้าไปที่บ้านเขา
คือข้างบ้านเนี่ยนะวิ่งเข้าไปที่บ้านของนายจิรัตน์เองเนี่ย
แล้วก็เอาปืนออกมารัวยิงใส่น้องสาว
และน้องเขยของเขาทันที
ทั้งสองคนล้มลงอยู่หน้าบ้าน
ส่วนตัวของเขาเองคือนายประจวบรีบวิ่งหนีเข้าห้อง

ในห้องก็มีหลานก็คือลูกสาวของผู้ตาย

ตัวผู้ก่อเหตุเองนะตามมาเขย่าประตู
เพื่อพยายามจะเข้ามาในห้อง
กะจะมาฆ่าพวกเราอีก นายประจวบบอกแบบนี้ ค่ะ
แต่โชคดีที่เขาล็อกประตูไว้ได้ทันนะฮะ

รอดตายอย่างหวุดหวิดทั้งลุงแล้วก็ทั้งหลานสาวนะครับ
นี่คือตามคำขู่เลยนะฮะบอกจะฆ่าให้ตายทั้งครอบครัวนะฮะก็พยายามวิ่งตามนายประจวบนะฮะแต่โชคดีนายประจวบกับหลานสาวเนี่ย

มือปืนในการที่จะจับกลุ่ม
แต่ว่ามือปืนคือนายจีรัฐ
ขี่รถจักรยานยนต์มาพร้อมกับนำปืนที่ใช้ในการก่อเหตุ

เข้ามอบตัวกับตำรวจที่โรงพักเสม็ดด้วยตัวเองนะฮะ
นายจิรัตน์ผู้ต้องหาให้การรับสาภาพนะครับบอกว่า
เพราะหมามันเห่าและเห่าแบบนี้มันนานมากแล้ว

เจ้าของหมาคือคนตายเนี่ย

บอกว่าหมามันเห่าเสียงดังหนวกหูน่ารำคาญ

ทีนี้ครับได้ยินเสียงเจ้าของหมาตอบกลับมาว่าไงรู้ไหมคุณ

บอกว่าถ้าอยากทะเลาะกับหมาก็เรื่องของมึง

แล้วตัวเจ้าของหมาก็เดินจะเข้าบ้าน
ทีนี้ฮะตัวของนายจีรัฐก็โมโหขาดสติเลยครับ
โตเถียงกันกับเจ้าของหมา
จากนั้นวิ่งไปคว้าปืนในบ้านเนี่ย
กระหน่ำยิงเจ้าของหมาสองสามีภรรยาไปสิบเอ็ดนัด

เบื้องต้นตำรวจตั้งข้อหาสามข้อหาเลยนะครับ

ก็คือฆ่าคนตายโดยเจตนา
มีอาวุธปืนในครอบครองโดยไม่มีใบอนุญาต
แล้วก็พกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะนะครับ
เป็นเรื่องของเพื่อนบ้านกันด้วยนะฮะ
แล้วก็เรื่องของเสียงจากสุนัข